ออกมาเคลียร์ไปแล้วเรื่องของกรณีที่จะมีการฟ้องร้อง
นักแสดงลูกลักษณ์อย่างน้องมิ๊กนะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอเคลียร์อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่พศใส่แว่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย

ว่าก่อนหน้านี้บอกว่าอยากศัลยกรรมหน้าให้เหมือนกงยูไง

หรือว่าไปศัลยกรรมมาใหม่แล้วอยากมีแฟนเด็กหรือเปล่า
เพราะมีข่าวบอกว่าพี่พศชอบกินเด็กปั้นเองกินเอง
เอองานนี้เจ้าตัวตอบกลับเลย
ไม่มีหรอกเพราะว่าเนี่ยมีแฟนแล้วหล่อมากด้วย
คบมาเจ็ดปีแล้วเฮ้ยเซอร์ไพรส์ป่ะ
ไปฟังพี่พศกันจ้า

นี่ ก็ใส่ครับผมจมูกทำอะไรก็ทำครั้งล่าสุด
จากโรงพยาบาลไอดีที่เกาหลีแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
หมอบอกว่าถ้าจะเป็นโกยูต้องเกิดใหม่อะครับ
ไม่กินน้องถ้าพี่กินพี่อ้วนไปนานแล้วล่ะ
แต่นี่พี่กินแต่ข้าวมันไก่มันเลยอ้วน
ไม่ไม่กินอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่
ถ้าพี่กินพี่โดนพวกไอ้เต่าไอ้เต่าไอ้มอสไอ้สมัยก่อนเตะคว่ำไปนานแล้วล่ะ
ทำไมเราเราต้องมากินเด็กด้วยแฟนเราก็มี
มีแฟนแล้วคบกันมา เจ็ดแปดปีแล้วครับ
นางห่วงไหมคะ
ส่วนใหญ่เราก็เข้าใจกันมากกว่าว่าเราทำงานเขาทำงาน
เออเซอร์ไพรส์พี่พศบอกว่ามีแฟนแล้วคบมานานแล้ว

กินแฟนตัวเองดีกว่าอร่อยจะตายนะ